คุณผู้ชมคะไปดูกันเรื่องของการเมืองหน่อยละกันค่ะ
เมื่อวานนี้เป็นการแถลงนโยบายวันแรกก็ต้องบอกว่าดุเดือดพอสมควร
ทางด้านของฝ่ายค้านเองก็ซักค้านหลายเรื่องอ้าวทีนี้ทางด้านของนายกเศรษฐาเราว่ายังไง
วันนี้วันที่สองแล้วนะเขาบอกจะเครียดไหมเมื่อวานเนี่ยโดนไปเยอะเหลือเกิน
วันนี้เดินมาด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ คุณทวีคุณเศรษฐาทวีสินค่ะ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะถึงรัฐสภาเวลา เก้าโมงยี่สิบ
ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วนักข่าวก็เลยถามท่านนายกเมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างล่ะนะคะ
ท่านก็บอกว่าบรรยากาศดีก็สร้างสรรค์ดีก็ถือว่าจัดสรรเวลาได้ดีนะ
มีข้อเสนอบางข้อแหละที่เดี๋ยวจะต้องเอากลับไปพิจารณากัน ส่วนเมื่อวานหลายคนก็มอง
หายไปเป็นช่วงนะท่านท่านบอกว่าที่เข้าออกห้องประชุมบ่อย
ก็เพราะว่ามีหลายเรื่องที่ต้องไปพูดคุยสั่งงานเรียกหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้ามาพูดคุย
ก็นำข้อเสนอแต่ละอย่างเนี่ยแล้วข้อติชมไปพิจารณาต่อด้วย
แล้วเรื่องที่ฝ่ายค้านเนี่ยทวงถามทวงถามอะไร
นายกบอกแบบนี้ก็จริงเมื่อวานนี้ผมก็ชี้แจงเข้าไปแล้วนะ
ก็หลังจากเดี๋ยวเข้ากระทรวงการคลังวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้จะเอารายละเอียดต่างๆมาเสนอให้ทราบอีกรอบนึง
นายกก็ยังเปิดเผยถึงการประชุมด้วยนะคะคอรมอลนัดแรกในวันพรุ่งนี้ว่า
เดี๋ยวช่วงบ่ายเนี่ยสื่อเตรียมทำข่าวได้เลยนะจะมีการประกาศลดค่าไฟค่าน้ำมัน
ส่วนเรื่องของการปลดล็อกวีซ่าฟรีนะคะก็คือเป็นฟรีวีซ่าสำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ย
รวมถึงนโยบายต่างของพักร่วมที่เคยเสนอประชาชนในการเลือกตั้ง
ก็เดี๋ยวให้รอดูได้เลยค่ะฟังเสียงท่านนายกหน่อยค่ะ พรุ่งนี้หลังตอนบ่ายนี่น่า พี่น้องสื่อมวลชนควรเตรียมทำข่าวไว้ได้ นะครับนโยบายหลักๆไม่ว่าเป็นเรื่องเรื่องของลดค่าไฟลดค่าน้ำมัน นะครับวีซ่าฟรีนะครับหลายๆเรื่องครับมีเรื่องมีเรื่องเยอะมากครับ พักนี่จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ให้กับประชาชนในในแมตช์แรกในวาระแรกในครั้งแรก ไม่เข้าไม่ไม่แน่ใจว่าทำให้แปลกใจหรือเซอร์ไพรส์ที่มีอะไรบ้างแต่มีนโยบายเยอะครับทำให้ดีสุด
เดี๋ยวคอยฟังดีกว่านะครับไม่อยากพูดไปก่อนนะครับใจเย็นนิดนึงพรุ่งนี้บ่ายทราบแน่นอน เนี่ยจะสั่ง การเพื่อ ทำอะไรก็ ตามทีเนี่ย สั่งการ ได้หลังจาก การแถลง นโยบายเท่านั้นเองก็คือ ไปเมื่อ วานนี้ อืมส่วนบรรยากาศในห้องประชุมรัฐสภานะคะ ทั้งบรรดาสวสสฝ่ายค้านก็สลับกัน อภิปรายติติงนโยบายของรัฐบาล หลายเรื่อง เลยค่ะไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการขึ้น ค่าแรง ที่ ก็เรื่องนี้เมื่อวานนี้ถูกพูดถึงเยอะนะว่า เอ๊ะทำไมไม่มีการพูดถึงเลย ครับโอ้ ก่อนอื่นผมต้องขอ ขอบคุณ ท่าน นายก เศ รษฐา ทวีสินนะครับ เริ่ม ต้น นะครับก็ลงไปที่ ภาคใต้ที่จังหวัดภูเก็ตและ จังหวัดพังงาเพื่อไปดูการ ท่องเที่ยว นะครับผมคิด ว่าการใช่ เขาบอก เมื่อคืนนี้ยิ่งดึกยิ่ง เดือดนะ เออ ยิ่งดึกยิ่งเดือดเลยเหรอคุณเออ รวมไปถึง นโยบาย ปราบ ปรามยาเสพติดด้วยนะคะ เรื่องนี้ก็ถูกถามเหมือน กันค่ะ
นายกเองก็ลุกขึ้นชี้แจงนโยบายปราบปรามยาเสพติดก็ยืนยันว่าโอ้รัฐบาลนี้เอาจริงเอาจังแน่นอน
ก็จะเปลี่ยนผู้เสพมาเป็นผู้ป่วยรักษาหายและจะส่งคืนอ้อมกอดของครอบครัว
อย่างมีศักดิ์ศรีแล้วก็จะให้ประกอบอาชีพได้โดยไม่ต้องกลับมาเสพอีก
จะเร่งขั้นตอนในเรื่องของการยึดทรัพย์ต่างของพวกขบวนการค้ายาเสพติด
แล้วก็เตรียมเรียกทุกฝ่ายหารือ สิบเจ็ด กันยายนนี้ค่ะครับ โดยคำนึงถึงทั้งผู้ประกอบการ เรื่องของการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องผู้ทำผิด เรื่องของการยึดทรัพย์ ยังเป็นปัญหาอยู่ ซึ่งรัฐบาลนี้ตระหนักดีถึงความสำคัญ
ของการที่ต้องยึดทรัพย์โดยเร็ว เรื่องของการทำลายล้างยาเสพติด วันอาทิตย์นี้กับผมจะมีการประชุมกับทางคณะกรรมการทั้งหมด อย่างบูรณาการ
แล้วก็จะวางแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวเพื่อแถลงแก่ประชาชนอีกครั้งครับ

แต่ทีนี้ค่ะคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณผู้ชม
มันมีสีสันสภาเช้าวันนี้ใช้
ว่าสีสันก็ได้คำว่าเดือดก็ได้คุณดูนะคะนี่ค่ะภาพนี้นี่คือ
คุณสิริโรธค่ะ สวมใส่ชุดอะไรคุณรู้ไหมคะ ชุดไรเดอร์ค่ะ ชุดไรเดอร์
คุณน้ำแข็งถูกอภิปรายเพราะอะไรไปทวงถามถึงสิทธิ์นั่นเองค่ะ
ของค่าแรงที่เป็นธรรมของพี่น้องชาวรายเดอร์แต่คุณรู้ไหมคะ
มันมีประโยคเด็ดด้วยนะคะเรื่องของคำว่านายกส้มหล่นด้วย
ลองดูบรรยากาศช่วงนี้ค่ะ เป็นตัวแทนของพวกเขาแล้ว
ท่านประธานครับ ที่เห็นผมแต่งตัวมาในการอภิปรายในวันนี้
ไม่ใช่จะมาประกวดชุดแฟนซี ไม่ได้มาแต่งเอาเท่ แต่ก่อนที่ผมจะได้รับความไว้วางใจจากพี่น้องคนสมุทรสาคร
ให้มาเป็นปากเป็นเสียงแทนพวกเขาในสภาแห่งนี้
ผมเคยเป็นไรเดอร์ส่งอาหารมาก่อน วันนี้ผมได้มาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของพวกเขาแล้ว
นี่แหละค่ะก็ออกมาเรียกร้องถึงสิทธิ์ค่าแรงต่างอย่างเป็นธรรม
แต่พอมันมีประโยคคุณศิริโรธเนี่ยไปย้ำถึงนโยบายของรัฐบาลบอกว่า
นโยบายของรัฐบาลเนี่ยคงจะไม่ได้เป็นเพียงการโฆษณาเพื่อใช้หาคะแนนเสียงนะ
ให้สมกับเป็นนายกของประชาชนไม่ใช่นายกส้มหล่น
คุณประโยคนี้คำนี้ประท้วงกันวุ่นเลยไปดูบรรยากาศค่ะ ท่านไม่ให้ความเคารพ
ดิฉันนางสาวสรัชนันท์อนุพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะสมาชิกรัฐสภานะคะ
ดิฉันขอประท้วงโดยใช้ข้อที่ สี่สิบห้า ค่ะ ใส่ร้ายเสียดสีจะถึงผู้ที่อภิปรายเมื่อตะกี้นะคะ
ด้วยความด้วยข้อความที่ว่าเราเป็นรัฐบาลส้มหล่นซึ่งไม่เป็นความจริงนะคะ
ท่านผู้ประท้วงทั้งสองคนเลยนะครับตามข้อบังคับข้อที่สี่สิบห้า
ท่านนายกเศรษฐาก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย ท่านจะใช้สิทธิพาดพิงก็ได้แล้วท่านเกี่ยวอะไร
นายกส้มหล่น นายเศรษฐา ทวีสินคือนายกส้มหล่น พอแล้วครับท่า

แต่ละคนกดไมค์ก็พูดได้เลย ท่าน
อย่างนี้มันไม่ได้ครับไม่ใช่สภาครับท่าน

บอกว่า ประโยคที่คำเดียวกลายเป็นดุเดือดเลยนะคะแต่ก่อนที่

ผมขอถอนนะครับคำว่าส้มหล่นครับ เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นคำว่าส้มทั้งแผ่นดินครับ ครับ

ถอนจริงค่ะคำว่าส้มหล่นแต่กลายเป็นคำว่าส้มทั้งแผ่นดินแทนค่ะ